มาถึงคำโวยพรจากท่านนายกรัฐมนตรีกันหน่อย
เมื่อสองวันก่อนท่านก็เป็นดาวติ๊กต๊อกเกิดใหม่ใช่ไหม

โพสต์คลิปลงติ๊กต๊อกไปแล้วอวยพรกันไป
ล่าสุดวันตรุษจีนท่านก็มาพูดภาษาจีน
เป็นการอวยพรปีใหม่คนไทยทั้งประเทศ

ไปรับพรตรุษจีนพร้อมกันเลยครับ ในการระลึกถึงสายนีฮาว พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนที่รักทุกท่าน เทศกาลตรุษจีนถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน ซึ่งในปีนี้รัฐบาลได้ประกาศครั้งแรก ให้เป็นวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษ เทศกาลตรุษจีนยังถือเป็นโอกาสสำคัญในการระลึกถึงสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างไทยกับจีน
ปีฉลูนี้ ผมในนามของรัฐบาล ขออวยพรให้ชาวไทยเชื้อสายจีนทุกท่าน
ซินเจิ้ง หรูอี้ ซินเหนียน ฟ้าไฉ ครับ
ที่ท่านพูดว่าซิงเจิ้งบรูอี้ซิงเนียงฟาไซ
แปลว่าขอให้สุขสมหวังร่ำรวยตลอดไปตลอดปีด้วย
ถ้าเราจะขอบคุณท่านก็เสียครับ
เสียเสียเสียนะคะขอบคุณด้วย

อยากจะให้ท่านใส่ชุดแดงอวยพรให้มันดูแบบมีสีสัน

แต่ก็ขอบพระคุณที่อวยพรคนไทยทั้งประเทศมานะครับ